ไฟเขียวที่วับแว๊บอยู่บนต้นโพที่ราชบุรี

เขาเจอต้นต่อของแสงวับสีเขียวนี้แล้ว
คุณผู้ชมเอารีบตอบมาก่อน
คือก่อนหน้านี้คนไปเจอก็สร้างความ หวั่นวิตก
แล้วก็สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เพราะบางคนบอกว่าเป็นดวงจิต
เป็นดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้แหละ
เกิดการจุดทูบนะฮะบอกกล่าวกันแล้วก็เฝ้าดู
ล่าสุดทีมข่าวไปที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับต้นโพนี้

ไปเจอแล้วว่าบ้านหลังดังกล่าวติดไฟส่องกระพริบ
เหมือนร้านคาราโอเกะแล้วก็มีไฟเลเซอร์ขนาดเล็กที่พวกใช้ติดตามเวที
นี่นี่นี่นี่ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยนะฮะโอ้โหอยู่หน้าบ้านเต็มเลย
สีเขียวเต็มไปหมดเลยครับ
คือเลเซอร์ติดไว้ที่หน้าบ้านแล้วมันพุ่งออกไปกระทบต้นไม้ที่อยู่ฝั่งนู้น
ทีมข่าวติดต่อกับเจ้าของบ้านจะสอบถามข้อมูลครับ
สุภาพเจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยติดไฟเลเซอร์เพราะว่าชอบ
สมัยวัยรุ่นชอบเที่ยวผับอะนะก็ชอบเลยเอามาติดบ้านนะครับ
และอีกอย่างขโมยขึ้นบ้านด้วยก็เลยติดเอาไว้เวลาคนไม่มีอยู่บ้านก็เปิด
นะฮะให้เหมือนมีคนอยู่ ท่านนาวากาศโทวุฒิบอกว่าไม่ได้มีเจตนากันแกล้ง
ทำให้ชาวบ้านตกใจกลัวนะเดี๋ยวเขาบอกว่าจะเอาออกแล้ว
จะเอาออกแล้วจะไปติดใหม่ติดตรงใหม่ติดติดที่ใหม่
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความสับสนขึ้นมาอีกครับเอาลองฟังเขาดูฮะ

เป็นความสนุกสนานเป็นความเพลิดเพลินเป็นความสวยงามครับ

แล้วก็ทำให้เรามีความสุขว่าเออ
เรามีไฟกระพบกระพริบมีไฟเลเซอร์
นักข่าวมาเนี่ยผมก็เลยเข้าใจแล้วว่า
ความไกลของเลเซอร์นี่มันไกลมาก
นี่ขนาดว่าเลเซอร์ไม่ใช่ระดับไฮเอ็น

ก็เลยเอาไฟเลเซอร์มาติดบ้าน

ถ้าเกิดช่วงปลายเดือนนี้อาจจะมีธูปเทียน นะคะ